สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
เช่นเคยมาเจอกันในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
เราจะมาติดตามกันนะครับว่าตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาโลกของเราใบนี้นั้นต้องเผชิญกับอะไรกันบ้าง
แน่นอนครับเรื่องของสภาพอากาศถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ
แล้วก็ทำให้เกิดความแปรปวนของลักษณะอากาศในหลายพื้นที่
แต่ก่อนอื่นครับเรามาชมหนึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งฝนดาวตกครับ
ช่วงหลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึงรุ่งเช้าของวันที่

ก็ได้มีโอกาสได้เห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับแต่ก็ไม่มากนักประมาณ สามถึงห้า ดวงต่อชั่วโมง
จากบนท้องฟ้านะครับมาต่อกันที่ในท้องทะเลกันบ้างนะครับ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า
ขยะเต็มทะเลแล้วครับบริเวณหาดกะรนจังหวัดภูเก็ตนะครับ
โดยเป็นภาพของเศษขยะจำนวนมากกองอยู่ใต้ทะเล
ทำให้นายกเทศบาลตำบลกรณต้องออกมาเปิดเผยนะครับว่า
ช่วงนี้เป็นฤดูโลซีซั่นของทุกปี
ทะเลก็จะมีคลื่นลมมรสุมที่รุนแรง
ส่งผลให้การพัดขยะจากทั่วสารทิศถูกพัดขึ้นมายังชายหาด
โดยบางส่วนก็ถูกพัดขึ้นบนฝั่ง
ในขณะที่บางส่วนก็จะจมอยู่ใต้ท้องทะเลครับ
ด้านสำนักงานสำรวจชั้นบรรยากาศและ
ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
เป็นเดือนตุลาคมที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยบนพื้นดิน

ซึ่งปีนี้จะเป็นปีที่โลกมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงที่สุดด้วยนะครับ
โดยในรอบ สิบ เดือนแรกของปีนี้
ก็ทำสถิติ สิบ เดือนในรอบปีที่ร้อนที่สุดในโลก
ตั้งแต่มีการจดบันทึกไว้ตั้งแต่ปีคศหนึ่งแปดแปดศูนย์
หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีก่อน
ขณะที่รัฐยูท่าทางทิศตะวันตกของสหรัฐอเมริกาครับ
ที่นี่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์หิมะที่ตกอย่างหนักทั่วพื้นที่

โดยในเวลาเพียงครึ่งวันมีรายงานปริมาณหิมะสะสมสูงสุดถึง สิบห้า เซนติเมตร
ส่งผลให้รถยนต์หลายคันลื่นถลายออกจากถนนเส้นที่ผ่านบริเวณหุบเขา
เนื่องจากถนนเต็มไปด้วยหิมะที่ตกลงมาปกกลุ่มครับ
ขณะที่ประเทศอินเดียในรัฐมินนาดูทางตอนใต้ของประเทศ
ที่นี่ต้องเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับ
ซึ่งเกิดจากอิทธิพลของพายุที่เกาะตัวในบริเวณอ่าวเบงกอ
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมสูงถึงระดับเอว

ขณะที่โรงเรียนร้านค้าต่างในเมืองเชนใน

จนถึงขณะนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย เจ็ดสิบเอ็ด คน
ส่วนที่กรี๊ดที่นี่มีรายงานเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่
ขนาด หกจุดหนึ่ง บนเกาะทางทิศตะวันตกของประเทศ
โดยศูนย์กลางแผ่นดินไหวนั้นอยู่ห่างจากชายฝั่งไปประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร
ลึกลงไปในทะเลเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้น
โดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้แรงสันสะเทือนครับ
สามารถที่จะรู้สึกได้ทั่วทุกพื้นที่

รวมไปถึงถนนเสียหายหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว
นอกจากนี้ยังมีสตรีชราคนหนึ่ง
เสียชีวิตเพราะว่าหินก้อนใหญ่นั้นกลิ้งลงมาทับขณะที่อยู่ในบ้าน

มีรายงานระบุว่าได้เกิดเหตุการณ์ไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็ว
เผาผลาญกินพื้นที่ในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย
โดยไฟป่าในครั้งนี้มีสาเหตุเกิดจากฟ้าผ่าครับ

หลายร้อยคนระดมกำลังดับไฟตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วอย่างน้อย สี่ คน
และนี่คือภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกตลอด หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมา
ยังคงต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้
ก็เกิดจากความแปรปวนของลักษณะอากาศ
ที่ยังคงต้องเฝ้าติดตามกันต่อไป